วันนี้เนี่ยจะพาไปสัญหาวัตถุดิบแปลกๆมาสร้างสรรค์เป็นเมนูใหม่ๆแน่นอน
และโดยเฉพาะแขกรับเชิญในวันนี้อืม
นัดที่ร้านกาแฟขนาดเนี้ยเป็นหนุ่มหล่อหน้าตี๋สไตล์โอปป้าค่ะ
ไม่รู้ว่าอยู่ข้างในหรือเปล่า ไปตามหาโอปป้าดีกว่าค่ะ
ไม่ต้องหาและแขกรับชงแขกรับเชิญ เจอหนุ่มเกาหลีนั่งเล่นกีตาร์อยู่
อุ๊ย พบรักค่ะ

โอป้า โอ

โดนคุกคาม โดนคุก
แนะนำตัวอย่างเป็นทางการค่ะคุณผู้ชม
นี่คือแขกรับเชิญของเราน้องเบสนัทสิทธิ์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอางี้ดีกว่าเข้ามาถึงปั๊บเนี่ยเห็นกำลังนั่งเล่นกีต้าอยู่ในร้านกาแฟ
แทบจะทุกคืนเขาจะต้องมานั่งเล่นกีตาร์

เริ่มที่แบบทำให้เราหลงไหลในเสียงเพลง

ถ้าเริ่มแรกจริงที่ผมอยากเล่นกีต้า
คืออยากอยากจีบผู้หญิงครับ
จริงป่ะ แล้วเสียงร้องคิดว่าแบบเป็นไงบ้าง จริง
เสียงผมดีมากแบบมากมากจนบางทีร้องแล้วเคยขนลุกตัวเอง
นั่นคือเสียงตัวเองเพราะ เออปวด
เอางี้ดีกว่าค่ะไหนเนี่ยมารายการเรานะ
เริ่มต้นเลยพี่มีภารกิจเล็กเป็นตัวช่วย

ช่วยกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะตัวช่วยของเรานี่นี่ค่ะเบสมีหน้าที่จะต้องอ่านออกเสียงดังๆ อ่า
แล้วก็หาตัวเลขที่ซ่อนอยู่ในนี้ให้ได้สามตัวเลขด้วยกัน ถ้าเกิด ครับ
ว่าทายผิดตัวช่วยที่อยู่ในนี้ก็จะอดไป มาเริ่มค่ะ คุณแม่ใช้
น้องเบสไปจ่ายตลาดซื้อของที่ตลาดสี่มุมเมือง
โดยมีรายการที่จะต้องซื้อดังนี้

ไข่เค็มหนึ่งโหล คำถามถามว่า คุ

มุมเมืองก็สี่ โดยมี โอเค
การที่จะต้องซื้อดังนี้ไข่ไก่หนึ่ง

อะไรอะแป้นขยายเหรอ ที่ตักปลา

อีกหนึ่งตัวช่วยอันนี้เป็นซองค่ะคุณผู้ชม

มาดูสถานที่ที่ต้องไปในวันนี้นะคะ

ชุมชนแพรกหนามแดงจังหวัดสมุทรสงคราม

พร้อมครับ ไปไปจ้าไปเลย ไปค่ะ

ได้ผมถนัดแล้วผมชอบนั่ง
เอาล่ะระหว่างทางที่เราไป คุยกันหน่อยเบส ครับ
จริงแล้วเบสเนี่ยเป็นเรียกว่าเหมือนเป็นแบบนักแสดงวัยรุ่น
ที่งานค่อนข้างเยอะมากเหมือนกันนะ

ไหนลองคิดซิว่าวันนี้ภารกิจขอให้ชนะหมดอะไรเงี้ย

เพราะว่าภารกิจในวันนี้ของคุณเนี่ยเอาจริงๆนะ
รู้ใช่ไหมว่าเราจะต้องไปหาวัตถุดิบกัน

และประเด็นคือคุณก็ต้องทำอาหารด้วยนะ

มีคนที่จะต้องแข่งด้วยนะจ๊ะ

แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะต้องไปเจอกับอะไรยังไงบ้างเนี่ย

แต่ก่อนอื่นเราขอไปถึงที่หมายก่อน

ดูคุณเบสของเราจะเป็นกังวลพอสมควรเลยล่ะครับ
กับภารกิจในการแข่งขันทำอาหาร